ความคืบหน้าคดีของคุณยายขายข้าวต้มมัดนะครับที่บุรีรำนะครับซึ่งถูกรถ ชนนะฮะจนบาดเจ็บ
ข้าวของพังเสียหายหมดแล้วรถคันนี้ที่เป็นลักษณะคล้ายคล้าย
รถกระบะขนสินค้ามีตู้แช่แข็งก็หลบหนีไปเลย
นะครับ คุณคุณยายชื่อนางพรวนงาตาอายุหกสิบปีนะครับ ขี่จักรยานยนต์พ่วงท้ายรถเข็นบรรทุกข้าวต้มมัด
เผือกมันนึ่งจะไปขายที่ตลาดอำเภอกระสังแล้วก็ถูกรถ
ซึ่งชนเข้าไปนะฮะที่ถนนสายระกากระสังตะมนต์กระสังตอนประมาณตีสอง คืนยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
รถพังเสียหายคุณยายก็บาดเจ็บคู่กรณีหลบหนีไปเลยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุ คุณตาที่ขี่จักรยานยนต์ตามมาตอนหลังก็มาช่วย
จนมีคนบริจาคเงินช่วยเหลือคุณยายห้าหมื่นกว่าบาท
คุณยายก็บอกขอปิดรับบริจาคแล้วเพราะว่าก็เพียงพอต่อการรักษาตัว
หรือว่า ค่าใช้จ่ายในช่วงที่ยังไปขายของไม่ได้
ทีนี้เรื่องของคดีที่ต้องตามหารถที่ชนแล้วหนีแล้วไม่หยุดช่วยเหลือนะครับ
ล่าสุดนะครับตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
เจอแล้วนะครับรถ ที่กล้อง วงจรปิด ที่จับ ภาพเอาไว้ได้ใน ที่เกิดเหตุนะฮะครับขอโทษยายครับ ขอโทษอีกครั้งหนึ่ง ครับ ขอโทษครับ
ขับผ่านนะครับคนขับรถคันนั้นชื่อนายบัญชานะฮะ
นามสกุลตลาโสอายุสามสิบห้าปีนะครับ วันนี้ก็เชิญคุณยายให้มาเจอตัวด้วยนะครับ
เขาก็กราบขอโทษคุณยายแล้วก็ยอมรับสารภาพบอกว่า
ขณะเกิดเหตุในช่วงคืนนั้นมีอาการวูบหลับใน
แล้วเป็นช่วงกลางดึกนะจะต่อเช้ามืด
ทำให้มองไม่เห็นไม่รู้ว่าขับรถชนรถพ่วงของคุณยาย
แต่แค่รู้สึกเหมือนกับขับรถตกหลุม เขาก็เลยขับไปต่อ
มารู้อีกทีก็คือตอนที่ตำรวจไปแจ้งที่บริษัทว่ารถคันที่เขาขับเนี่ย
มีคดีขับชนคุณยายบาดเจ็บแล้วก็หนีไปค่ะนะฮะ
หลังจากที่ได้เจอคุณยายก็ไหว้ขอโทษคุณยายก็บอกไป
บอกว่าต่อไปก็ให้ระมัดระวังมากกว่านี้นะเนี่ยนะฮะ
ขอโทษยายครับขอโทษอีกครั้งหนึ่งครับขอโทษครับ
ว่าไอ้นายตัวดำแล้วทำไมถึงใจดำแท้คิดอยู่ในใจ ผมผมผมหลับในครับยายผม
มองไม่เห็นจริง ผมหลับใน
แต่นี้ผมรู้สึกผมนึกว่ารถผมตกหลุม ผมมองกระจกหลังไปไม่เห็นอะไรเลย
ผมก็ขับมาเรื่อยๆทีนี้ผมเพิ่งผมผมเพิ่งรู้เมื่อเมื่อเมื่อวาน
ตอนเย็นนี่เลยเขาโทรไปว่ายายชนยายไหมผมก็เลยงง
ผมเลยตกใจเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผมชน
แต่ผมก็เพิ่งเอกใจทีหลังว่าตอนที่ผมหลับ รถมันตกหลุมกันแน่หรืออะไรกันแน่
ผมก็ไม่แน่ใจตอนที่ผมมาตอนนี้ผมมาตั้งแต่เมื่อคืน
ยายก็ขี่รถไอ้ ไอ้เลน ที่ยายเคยขี่นั่นแหละทำไมวันนี้ไอ้นายมาชนยายทำไมยายขี่ของยายถูกแล้ว มาอยู่นี่ทั้งคืนเลย ครับ
ผมผม เออถ้ายายถ้ายายเก่งยายอะไรก็ช่างยายก็มาแบบธรรมชาติของยายเนาะ
สิบยี่สิบแค่นั้นแหละยายไม่เอามาแทงหรอกพอดีทำไมนายชนยายทำไม
ชนแล้วทำไมไม่ดูยายบ้าง ครับขอโทษยายครับขอโทษ
ยายบอกชนแล้วทำไมไม่ดูยายบ้าง ค่ะ
ส่วน นายบัญชาก็บอกว่าผมก็หลับในคิดว่าขับรถตกหลุมนี่นะฮะ
หลังการเจรจาพูดคุยกันคุณยายบอกว่าก็สบายใจขึ้นนะฮะ
และอยากขอขอบคุณทุกคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ขอบคุณตำรวจมากนะคะที่ช่วยจับชนรถที่ชนยาย
ขอให้ตำรวจมีแต่ความสุขความสบายมีได้เลื่อน
บัญชาบอกว่าไม่มีเจตนาจะหลบหนีนะครับ
วันนั้นถ้าเขารู้ว่าเขาขับรถชนคน
เขาจะลงไปช่วยเหลืออย่างแน่นอนแต่เขาไม่รู้ตัวจริง
แล้ววันต่อมาเขาก็ยังขับรถไปส่งของตามปกติ
ยืนยันว่าจะรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด อย่างน้อยรู้สึกสบายใจนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
นี้นะครับว่ามันเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแต่ก็ยินดีเรียวแลดูแลยายนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าแกจะปกติของแกแหละครับจะจะหากับข้าวแวะเยี่ยมเยียนเหมือนญาติผู้ใหญ่ของผมคนหนึ่งครับครับผมไม่ทิ้งแกแน่นอน อืมนี่ตำรวจเขาต้องไปตามถึงบริษัทนะ คือแสดงว่าไม่ได้ดูข่าวเลย ค่ะ อืม
ไม่ได้รู้สึกเอกใจเลยว่าเอ๊ะไอ้ที่เราตกหลุมเนี่ยสงสัยจะไม่ใช่ตกหลุมแล้ว
ชนคนหรือเปล่ามีข่าวคุณยายเนี่ยนอนอยู่ที่ถนน
รถล้มรถคว่ำหมดแล้วมีรถหนีไป
ใช่โดยเฉพาะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเองก็ต้องเอกใจ
ว่าตัวเองขับรถผ่านเส้นทางตรงนั้นช่วงเวลานั้นอะไรแบบนี้ อ่า
ก็เนี่ยแหละฮะตำรวจก็แจ้งข้อหาไปนะครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
แล้วก็ข้อหาไม่หยุดช่วยเหลือและไม่แสดงตัวแก่เจ้าหน้าที่นะครับ